คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ก็ยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเมือง

คือไปต่อไม่ได้แล้วแหละถูกคว่ำไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้หลังจากนี้ค่ะจะยังไงต่อต้องมาเริ่มกันใหม่ต้องมานับหนึ่งกันใหม่
ถ้าเกิดว่าจะแก้รายมาตราอาจจะมีมาตราไหนบ้างยังไง
รวมถึง ท่าทีแต่ละฝ่าย และรวมถึงอะไรนะ
ที่สำคัญอีกอย่างสภาจะช่วยหาทางออกให้กับสถานการณ์การชุมนุมได้อย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะต้องติดตามกันนะคะแล้วก็ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพ
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ของการแก้รัฐมนูลต้องเกาะติดกันไว้ครับเพราะว่าเราจะได้ตามเรื่องถูก
เราจะได้เข้าใจว่าภาพการเมืองจากนี้ไปมันจะไปถึงไหนยังไง
เพราะว่าเรื่องการแก้รัฐมนูลกำลังจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือไม่
หลังจากการโหวตแก้รัฐมนูลมัน มันไปต่อไม่ได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ปฏิกิริยาความรู้สึกของคนในสังคม ก็ดูเหมือนว่าสะท้อนออกมาในแนวเดียวกันคือ สิ้นหวังท้อแท้แล้ว
แต่ว่ามันมีข้อมูลที่ทำให้คนที่อยากเห็นการแก้รัฐมนูลเนี่ยฮึกเหิมขึ้นมาได้
ดรเจตเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังว่า
สถิติของทุกประเทศทั่วโลก
ที่เขาพยายามจะแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
พบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนการยื่นแก้ไขไม่สำเร็จ
แปลว่า ยื่นแก้ไขหนึ่งร้อยครั้ง
สำเร็จเพียงครั้งเดียว
เนี่ยเหนื่อยฟรีไม่สำเร็จ
ฉะนั้นก็แปลว่าการแก้รัฐมนูลในทุกประเทศ

แต่ว่าถึงจะยื่นแก้ไขไม่สำเร็จ

แต่ในหลายประเทศเนี่ยเขามีความเพียรพยายามที่จะแก้ไข
เขาก็เดินหน้ากันต่อไม่ลดละ
เอายกตัวอย่างสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีรัฐธรรมนูลมากว่าสองร้อยปีแล้วนะครับ
ในรอบสองร้อยปีเนี่ยมีการยื่นขอแก้ไข รัฐธรรมนูลมาแล้ว
กี่ครั้งรู้ไหมครับ ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันครั้ง
ในจำนวนการยื่นแก้ไขหนึ่งหมื่นสองพันครั้งเนี่ย
สามารถแก้ได้เพียงสิบกว่าครั้งเท่านั้นเอง
อันนี้ก็จะเห็นว่าโอ้โห ยื่นตั้ง
แต่ว่าระหว่างจำนวนที่ยื่นกับจำนวนที่แก้ได้ทำไมมันห่างกันอย่างนี้
เอามาเปรียบเทียบให้ฟังฟังว่าเมื่อไปเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วเนี่ย
การยื่นแก้ไขรัฐมนูลในบ้านเราถือว่าจำนวนการยื่นครั้งเนี่ยน้อยมาก
การแก้ไม่สำเร็จไม่ใช่เรื่องที่จะท้อแท้สิ้นหวัง
ไม่ใช่เรื่องที่จะหมดอะไรตายอยากแต่ต้องคิดหาหนทางเดินหน้ากันต่อ
เหมือนที่พักการเมืองหลายพักกำลังคิดหาหนทางกันอยู่ในขณะนี้
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ได้เห็นหัวข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าพรรคการเมืองต่างๆเขาขยับกันยังไง
พักประชาธิปัตย์จุรินสั่งยกร่างรื้อมาตราสองห้า
ชปย้ำแก้รัฐมนูลมาตราสองห้า
ตัดอำนาจสว ลุยแก้รายมาตรา
แล้วเขาจะผนึกกำลังกับพรรคภูมิใจไทย พรรค ชาติไทยพัฒนา นับหนึ่งใหม่

ครับทัวร์สี่ภาคขอเสียงสนับสนุน
อย่าว่าแต่พักอื่นเลยครับ
พลังประชารัฐเนี่ยก็ยังมีข่าวแบบนี้ออกมา
พลังประชารัฐจีบเพื่อไทยจับมือถกแก้รัฐมนูลต่อ
ภัยบูลนิติตะวันออกโรงคุยเอง
นี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ทุกพักก็ขยับต่อ
ประเด็นก็คือว่าการแก้รายมาตราเนี่ยจะแก้ตรงไหน
แก้มาตราไหนต้องไปคุยกัน
แต่ว่าแน่นอนที่สุดก็คือว่า ประเด็นหรือมาตราที่เกี่ยวข้องกับสว
เรื่องที่มาของสวอำนาจของสวโดยเฉพาะอำนาจในการโหวตเลือกนายกเนี่ย
อันนี้ มีคำถามตามมาก็คือว่า
ถ้าจะไปแต่อำนาจของสว
สวเขาจะโหวตให้เหรอ
ในเมื่อการแก้รัฐมนูลจะสำเร็จได้ต้องใช้เสียงสวอย่างน้อย แปดสิบสี่ เสียงอยู่ดี

ก็เลยมีหัวข่าวว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะตัดอำนาจวุฒิสมาชิก
แต่ว่าประเด็นนี้ผมได้คุยกับคุณนิกรจำนงจากพรรคชาติไทยพัฒนา
คุณนิกรบอกว่ามันก็น่าจะผลักดันได้
เหตุผลก็คือว่าจำได้ไหมครับเมื่อตอนที่โหวตรับหลักการการแก้รัฐธรรมนูญครั้งที่ผ่านมาเนี่ยสวโหวตรับหลักการเกินแปดสิบสี่เสียง ทั้งทั้งที่ ตอนนั้นเนี่ยสวเขารู้กันอยู่แล้ว ว่าถ้าให้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญอำนาจของส
ต้องถูกแก้ไขถูกปรับ ฉะนั้นเมื่อสวเขาโหวตรับหลักการเกินแปดสิบสี่เสียงในตอนนั้น
คราวนี้พอเขายื่นเข้าไปแก้ไข ถ้าไม่โหวตให้อาสวจะตอบคำถามสังคมได้ยังไง
พูดง่ายๆก็คือคุณนิกรบอกว่าต้องเอากระแสสังคมกดดันสวอีกทางหนึ่ง
ซึ่งมั่นใจว่าน่าจะมีทางเป็นไปได้
ประเด็นนี้คุณรังสิมันโรมก็มีความเห็นใกล้เคียงกัน
แต่ทั้งหมดเนี่ยสำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะเอายังไง
รัฐบาลจะมีความจริงใจจะแก้ไขรัฐมนูลไหม
รัฐบาลจะฝากว่าตาขยิบไหม
ผมเนี่ยชอบวาถะของอาจารย์โคธมอริยา
โคธมเนี่ยเป็นประธานอำนวยการภาคีรัฐมนูลเพื่อประชาธิปไตย อาจารย์

วันนี้ผมรู้แจ้งชัดแล้วว่าผู้มีอำนาจมีประสงค์จะเสริมอำนาจให้ตัวเองมากกว่าปล่อยอำนาจกลับสู่ประชาชน
และได้ข้อสรุปส่วนตัวว่าไม่อยากให้ถูกหลอกอีกแล้ว
และจะไม่ไปเดินตามเกมของเขาอีกแล้ว
แล้วตอนหนึ่งอาจารย์โคธมบอกว่า
คอสชเนี่ยยึดอำนาจมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ตอนนั้นก็ขอเวลาเดี๋ยวเดียวแต่ดึงเวลาดึงเกมสารพัด
จึงบอกว่าไม่ไว้ใจแล้ว
หากประเด็นแก้รัฐมนูลจะบานปลายก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ฟังอีกคนนึงสิครับมาแนวเดียวกันเลยอาจารย์อนุสรธรรมใจ อาจารย์
นุสรบอกว่าเราอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ
จะเดินหน้าแบบเกาหลีใต้ หรือแบบญี่ปุ่น หรือแบบพม่ากับเขมรก็ช่วงเวลานี้แหละ
ต้องดึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทำให้เกิดกระแส
เช่นเดียวกับการเกิดของร่างรัฐมนูลฉบับประชาชนปี สี่สิบ
ฉะนั้นประเด็นความจริงใจต่อการแก้ไขรัฐมนูลสำคัญที่สุด
เขาบอกว่าพักการเมืองร่วมรัฐบาลต้องตั้งคำถามกับตัวเองด้วย
ว่าพวกคุณจริงใจหรือไม่จริงใจ
แล้วคุณวัญชัยก็
บอกว่ามีการเคลื่อนไหวกันทั้งในสภาและนอกสภา
วางแผนล้มสวตัดแขนตัดขาตัดอำนาจสว
ซึ่งมันผิดเป้าผิดประเด็น
ควรจะกล่าวหาด่าว่าสอสอที่มาจากการเลือกตั้งโดยกันเอง
ที่ไม่จริงใจไม่ยืนหยัดแข็งขันต่อการแก้ไขรัฐมนูล
สยบกับอำนาจและหวังจะมีอำนาจต่อไป
แล้วก็โยนความผิดให้สวกับนายก
เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีก่ออยู่กับอำนาจ
กับเสียงเรียกร้องของประชาชน
ตีหน้าไปวันวันอ้างว่าผู้มีอำนาจและสวไม่ยอมแก้
คนพวกนี้ต่างหากที่ไม่ยอมออกจากอำนาจ
แต่ไดโนเสาร์เต่าล้านปีขยับนิดเดียวแค่ไดโนเสาร์เต่าล้านปีขยับนิดเดียว
อำนาจก็เปลี่ยนการเมืองก็เปลี่ยนรัฐมนูลก็แก้ได้
วันนี้เนี่ยเอามาให้ฟังหลายหลายด้าน เพื่อเราฟังแล้วจะได้กันกรองว่า
ใครมีความจริงใจต่อการแก้รัฐมนูลใครไม่มีความจริงใจต่อการแก้รัฐมนูล
ฟังหลายหลายมุมครับและเราก็จะคิดได้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ